ซึ่งถือว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
เกิดขึ้นในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
เป็นเหตุการณ์คนร้ายกระหน่ำยิงคู่รักวัยยี่สิบปี
เสียชีวิตนะครับขณะที่กำลังท่องเที่ยววันหยุด

เหยื่อคู่รักหนุ่มสาวยงปมแค้นภูเก็ต
ใช่นะครับจากเหตุที่นายอนันตชัยจริตรำอายุ ยี่สิบ ปี
และนางสาวปวีนานาเมืองรักอายุยี่สิบปี
คู่รักถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตที่บริเวณลานจอดรถ

หน้าผาเขาชีจันทร์หมู่หกตำบลนาจอมเทียน

ทั้งสองเป็นแฟนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม
แล้วก็ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดชมบุรีแห่งนี้
จากนั้นถูกคนร้ายประกบยิงนะครับแล้วก็เสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
โดยที่บ้านของนายอนันตชัยและก็นางสาวปวีนา
ซึ่งอยู่ที่บ้านนาตานตะบลนาตานอำเภอท่าคันโทจังหวัดกรสิน

ได้จัดเตรียมสถานที่เตรียมรับศพมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านตามหลักศาสนานะครับ
โดยญาติเองให้ข้อมูลไม่มากนะครับให้ข้อมูลสั้น
ว่าต้องรอให้ศพกลับมาถึงบ้านก่อน
จึงจะสามารถที่จะพูดคุยได้
นายสุธินจริตรำอายุ สี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นพ่อของนายอนันตชัย
บอกสั้นว่ารู้สึกตกใจเมื่อทราบข่าว
ไม่คิดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเขาเองนะครับ
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดนะครับ
เราก็ไปดูความคืบหน้าในการสืบสวนแกะรอยคลี่คลายคดีโหดนี้นะครับ
เมื่อวานที่สพนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบ
พลตำรวจตรีเชษฐาโกมลวัฒนะรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พนักงานชุดสอบสวนของสพนาจอมเทียนร่วมประชุมกันนะครับ
เพื่อสืบสวนในคดีนี้วางแนวทางในการสืบสวนหาเบาะแสของคนร้าย

พลตำรวจตรีเชษฐาผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
เปิดเผยครับว่าตอนนี้ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนภาคสองลงมาร่วมทำคดี
พร้อมกับกำชับกำชับทีมสืบสวนจังหวัดชนบุรี สืบสวนสพนาจอมเทียม
เร่งติดตามกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะขับรถหลบหนีไปนะครับ
พร้อมกับให้แบ่งกำลังลงไปหาข่าวในพื้นที่ที่ผู้ตายทั้งสองทำงาน
แล้วก็เบื้องต้นได้ตั้งประเด็นชู้สาวไว้แต่ก็ต้องดูประเด็นอื่นด้วยนะครับ
เรื่องชู้สาวกับสองเรื่องของความขัดแย้งในที่ทำงานของฝ่ายหญิง
ส่วนรายละเอียดของการเกิดเหตุยังไม่ชัดว่าเกิดอย่างไร
แต่ที่ได้ข้อมูลนะครับทราบว่าคนร้ายลงจากรถ
เดินตรงปรีเข้ามารัวยิงฝ่ายหญิงก่อน

ปกติถ้าเกิดเหตุคนที่เป็นผู้ชายมักจะโดนยิงก่อน
แต่นี่ผู้หญิงโดนยิงก่อนนะครับ
ส่วนรถของคนร้ายมาจอดดักรออยู่ก่อนหรือไม่นั้นยังไม่ชัดเจน
เนื่องจากที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิด
สืบสวนก็ไล่เช็คกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ยังไม่ทราบสีและทะเบียน
เขาบอกว่าขับออกจากที่เกิดเหตุเข้าถนนสุขุมวิทย

ตอนนี้กำลังไล่กล้องวงจรปิดตามต่อ
ว่าเมื่อไปถึงพัทยาแล้วตรงไปทางอำเภอศรีราชา
ซึ่งเป็นเส้นทางไปเมืองชนบุรีหรือกรุงเทพ

อันนี้ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองบอกนะครับ
ส่วนทางด้านของพลตำรวจตรีนันทชาติ
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีเจ้าของพื้นที่
บอกว่ากำลังส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข้อมูลต่างที่เกี่ยวข้องนะครับ

เคยทำงานอยู่สถานบันเทิงในจังหวัดภูเก็ต

มีเจ้าของบาร์ที่ภูเก็ตมาติดพันธุ์ฝ่ายหญิง
ทำให้ทั้งคู่ต้องหนีกลับไปอยู่บ้านเกิดที่จังหวัดกรสินประมาณสามเดือน

กระทั่งฝ่ายชายพาฝ่ายหญิง
เที่ยวฉลองวันเกิดที่พัทยากับเพื่อนอีกสองคน
แล้วก็ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต
ตำรวจก็ตั้งประเด็นเรื่องชู้สาว
ฝ่ายหญิงมีชายอื่นมาติดพันธุ์ขณะที่ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
ตอนนี้ชุดสืบสวนแบ่งกำลังลงพื้นที่นะครับ
ทั้งที่นครปฐมสถานที่ทำงานในปัจจุบันของทั้งคู่นะ
รวมทั้งที่ภูเก็ตที่ผู้ตายทั้งสองเคยทำงานอยู่
แล้วก็ทราบว่ามีเจ้าของบาร์ที่ภูเก็ตมาติดพันธุ์ฝ่ายหญิง
เพื่อจะเร่งหาเบาะแสคลี่คลายคดี
คือต้องทำงานร่วมกับตำรวจในหลายจังหวัดเลยล่ะครับ